คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครปฐมมันมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปนั่งทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร
ใกล้กับคลองสักพักหนึ่งมีเด็กผู้ชายตัวเล็กเดินออกมาตัวเปียกตัวสั่นร้องไห้แล้วชี้ไปที่บริเวณริมคลอง
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างผู้ชายคนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องไปดูซะหน่อย
ปรากฏว่าไปเจอแม่ของเด็กคนนี้เป็นลมอยู่ที่ริมคลองพอดีนะฮะแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรไปดูเลยครับ แม่แม่เป็นลมนานยัง แม่เป็นลมนานแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าโทรหากู้ภัยให้ พี่ พี่ หายใจอยู่
เอาเสื้อพี่คุมก่อนนะเอาเอา
ข่าวนี้มันมีหลายความรู้สึกหลายอารมณ์อยู่ในเหตุการณ์นี้

นี่ฮะคือแม่เขาทำมาหากินเนอะ
ไปงมหอยในคลองแล้วน่าจะอากาศมันร้อนหรืออย่างไร

ลูกชายที่มาด้วยก็ไม่รู้ทำยังไงตัวเองก็ตัวนิดนึงสองสามขวบ
ยืนร้องไห้ให้คนช่วยตัวเองก็หนาวก็สั่นอยู่แบบนั้น
ใช่เพราะว่าน้องชี้มือไปตรงริมน้ำไงแล้วน้องก็บอกแต่ว่าแม่แม่แม่
พลเมืองดีมาเห็นคือไม่ได้ปล่อยผ่านนะ
ถ้าเกิดปล่อยผ่านไม่รู้ว่าแม่น้องจะเป็นยังไงบ้าง
ต้องขอบคุณคนที่ไปเจอคือคุณบอลนี่แหละเจ้าของคลิป

นะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานคุณผู้ชม
ผู้ชายในภาพในคลิปที่เขาถ่ายคลิปน้องกับแม่เขาเนี่ยนะฮะ
คุณบอลนั่งทานข้าวกับเพื่อนร้านอาหารริมน้ำแห่งหนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
สักพักหนึ่งเห็นเอ๊ะทำไมเด็กตัวเปียกออกมายืนร้องไห้ชี้อะไรอยู่ริมคลอง
เดินเข้าไปหาไปเจอเด็กผู้ชายคนนี้สภาพตัวสั่นหนาวเลย
ทั้งเสื้อทั้งกางเกงไปหมดเลยก็เลยถอดเสื้อตัวเองให้น้องใส่
นะฮะแล้วก็มีจังหวะที่เดินไปเห็นผู้หญิงอยู่ริมน้ำ
ก็เห็นว่าเป็นแม่ของน้องยังมีลมหายใจอยู่
ก็เลยบอกให้รายเดอร์อีกคนซึ่งอยู่แถวนั้นช่วยโทรแจ้งกู้ภัยให้หน่อย
นำตัวเด็กกับแม่ไปส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยก็มาเอาตัวผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำก่อน
แล้วก็ประถมพยาบาลนำตัวทั้งแม่ทั้งเด็ก
น้องก็ดูเหตุการณ์ที่คนช่วยแม่ตลอดเวลาครับ
บอลเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าตอนที่เขานั่งกินข้าวอยู่
เขาหันไปเห็นน้องคนนี้ยืนตัวสั่นร้องไห้อยู่
แล้วมือชี้ไปที่ริมครองเหมือนต้องการขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบวิ่งไปดูก็เลยถามจับใจความได้ว่าแม่
การไปเคลื่อนย้ายอาจจะทำให้อาการเขาหนักมากขึ้น
เพราะคุณบอลเองก็ไม่ได้มีความชำนาญในการประถมพยาบาล
กลัวจะบาดเจ็บกว่าเดิมก็เลยรอให้กู้ภัยมาดีกว่า
สุดท้ายกู้ภัยมาถึงนำตัวแม่กับเด็กไปส่งโรงพยาบาล
แต่เรื่องมันยังไม่จบเท่านี้เพราะอะไร
ติดต่อยาดไม่ได้เลย
ติดต่อครอบครัวของสองแม่ลูกนี้ไม่ได้เลยครับ
คุณบอลก็ต้องช่วยกันตามหาจนกระทั่งมีญาติของแม่เด็กติดต่อมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แต่พ่อของเด็กเนี่ยยังติดต่อไม่ได้

ทีนี้มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมตอนที่เจอ
แทนที่คุณบอลจะไปโฟกัสที่แม่ของเด็กก่อน
ทำไมมาโฟกัสที่ตัวเด็กซึ่งจริงเด็กอยู่ปลอดภัยแล้ว
ทำไมถึงต้องรีบไปช่วยเหลือเด็กแบบให้เด็กถอดเสื้อแล้วก็เอาเสื้อคุณบอลไปให้ใส่
เดี๋ยวต้องไปฟังนะคุณบอลเขาชี้แจงเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ผมเลยดูแม่เขาสักพักผมเรียกแม่เขาไม่ตื่น
ผมเลยไปโฟกัสที่น้องเพราะน้องยืนสั่นหนาวเพราะน้องตัวเปียกทั้งตัวเลยครับ

ผมเลยไปโฟกัสที่น้องเลยเลยวิ่งขึ้นมาหาน้อง
เดินขึ้นมาหาน้องมา มาถามว่าหนาวไหมอะไรไหมก็เลยถอดเสื้อน้องออก

ตกใจเหมือนกันครับตกใจเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงนึกถึงไปบอกผู้ใหญ่ได้อะไรอย่างนี้
เพราะสองขวบอะพี่ตามความคิดผมนะต้องต้องนั่งร้องอย่างเดียวอะ
แต่เขาสามารถบอกขอความช่วยเหลือได้อะไรอย่างนี้
ก็เก่งครับเก่งน้องฉลาดมาก
นี่ค่ะก็จริงก็ได้คุณบอลนะช่วยเหลือแม่น้อง
แล้วทีนี้เราก็เป็นห่วงแล้วค่ะว่าแม่น้องจะอาการเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนแรกคุณบอลบอกว่าตัวน้องโอเคแต่แม่อาการยังไม่ดีใช่ไหม
เมื่อเช้าคุณคลิปนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เป็นคลิปที่คุณบอลไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาล
ก็ตั้งใจจะไปถามถ่ายอาการนั่นแหละ
แต่ว่าคุณบอลเข้าไปในตัวโรงพยาบาลไม่ได้นะ

น้องเขากำลังอยู่กับทางพยาบาลอยู่
ซึ่งก็ถามอาการน้องด้วยความเป็นห่วงนี่แหละค่ะ
แล้วก็เก็บคลิปความน่ารักของน้องเอามาฝากด้วย
น้องเขาก็ดูยิ้มแย้มปกติเลย
นี่เขายังถามอยู่เลยนะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาถาม
ขอโทษนะคะคุณเป็นอะไรกับเด็กหรือเปล่าคะ
คุณบอลก็บอกว่าผมเป็นคนที่ไปช่วยช่วยแม่น้องเมื่อวานนี้
แล้วก็เลยถามอาการของแม่น้องเป็นยังไงบ้าง
แต่ก็น่าจะเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะคะ
ทางโรงพยาบาลยังไม่ให้คนอื่นเข้าเยี่ยม
จะต้องมีผลตรวจโควิดแล้วก็ให้เข้าเยี่ยมแค่คนเดียวเท่านั้น
ดังนั้นคุณบอลเขาก็ประสานกับทางญาตินะคะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ญาติน่าจะมาเยี่ยม
แล้วเด็กยังตะโกนบอกคุณบอลอยู่เลยว่าเดี๋ยวเที่ยงนี้มาด้วยนะ

ดีขึ้นหรือยังฮะ กำลังจะรู้ตัวนะ กำลังจะรู้ตัวแล้ว
ใช่ไหม กำลังมึนมึนอยู่ เนี่ยเดี๋ยวญาติเข้ามาตอนบ่ายครับ อืมตอนท้ายน้อง
ตะโกนบอกเดี๋ยวตอนเที่ยงมาใหม่นะบอกคุณบอลนะนะ
เออก็ทำให้คุณบอลเขายิ้มได้ชื่นใจถึงแม้จะไม่
สามารถเข้าไปเยี่ยมได้เพราะไม่ได้ติดเอกสารการตรวจโควิดไป
แต่ว่าจากที่คุณพยาบาลบอกคือคุณแม่น่าจะเริ่มใกล้จะรู้สึกตัวแล้ว

แต่ยังไม่ได้สามารถที่จะพูดจะสื่อสารอะไรได้
ในส่วนของพ่อน้องเหมือนว่าทำงานอยู่อีกที่หนึ่งมั้ง
อยู่ต่างจังหวัดก็เลยยังไม่สามารถเดินทางมาได้ในในขณะนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณบอลเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
พยายามประสานพ่อของน้องให้มาด้วย

เราก็ต้องขอบคุณคุณบอลและพลเมืองดีที่ไปช่วยแม่ลูกคู่นี้นะ